เมื่อวานนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันฮาโลวีนนะคะ
ส่งท้ายเดือนตุลาคมมีเรื่องราวเกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ต
แน่นอนหนึ่งเรื่องเป็นภาพที่หลายคนอาจจะมีเห็นผ่านตาบ้างล่ะ
หนูน้อยคนนึงเขาแต่งหน้าแบบที่ว่าถูกใจชาวเน็ตมาก
กลายเป็นเน็ตไอดอลคนใหม่ไปดูซิว่าจะแต่งขนาดไหนค่ะ
他就默默的站在旁边。有，因为我听说小朋友看到老师都没有妈妈，你真的，妈妈你真的超认真的，某某那个样子实在是，的，我们这太好笑，全校的焦点人物了。我有点吓到，他就也站在那边。一进来，我们班两个女生。
กลายเป็นเน็ตไอดอลในวันฮาโลวีนชั่วข้ามคืนเลยนะคะ

เขาบอกเขาขอขอเป็นลูกสาว
ชื่นชมผู้ปกครองของน้องนะคะ ที่จับ แต่งให้ได้แบบ ใช่ ค่ะ

ใช่คือหนึ่งผู้ปกครองชื่นชม
เธอค่ะแต่งตัวแฟนซีไปร่วมงานปาร์ตี้ที่โรงเรียน
แต่งเป็นผีไรหน้านี่แหละคาโอนาชิ

ที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมสีดำแล้วก็ปิดบังใบหน้าด้วยหน้ากาก
ลักษณะนิสัยของตัวคาแรคเตอร์ตัวนี้นะคะ
ก็จะอยู่เงียบไม่พูดจา
ตัดต่อเข้าไปในการ์ตูนเรื่องนี้ด้วย
แล้วคือผีตัวนี้ไม่พูดจริงพูดแค่แบบ

ดูไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนดูชีวิตสับสน
ใช่ทำให้เพื่อนกลัวกันเลยทีเดียวนะคะ
หลายคนที่ได้ชมภาพเนี่ยอาจจะคิดว่าเธอเป็นเด็กผู้ชาย
แต่ว่าจริงแล้วเธอเป็นเด็กผู้หญิงชาวไทเปไต้หวันนะคะ
ชื่อว่าเหมิงเหมิงนี่ชื่อก็น่ารักเห มิงเหมิง แล้วดูตอนไม่แต่งหน้าสิน่า รัก สวยน่า รักเลย คนละเรื่องจริงแล้วเขาก็ก็หน้านิ่งเป็น คนหน้านิ่ง เออหน้า นิ่ง ใช่แต่ว่าคนละเรื่องเลยนะ สวมคาแรค
เตอร์เข้าไปได้เต็มบทบาทจริงๆ นะคะถือว่าประสบความสำเร็จ
ใช่ ซึ่งคุณแม่ของน้องเหมิงเหมิงนะคะ
ได้เปิดแฟนเพจเพื่อโพสต์ภาพของลูกสาว

ในวันที่โรงเรียนจัดงานปาร์ตี้ฮาโลวีนเนี่ย

ปรากฏว่าไม่มีเพื่อนคนไหนเลยค่ะจำเธอได้
แถมเพื่อนนักเรียนที่ชื่อใจใจกลัวเธอมาก
จนร้องไห้ออกมาเมื่อเห็นผีไร้หน้าตนนี้นะคะ

ต้องยกความดีให้กับคุณแม่นะคะ

แต่งตัวให้หนูน้อยได้อย่างน่ารักน่าชัง

ล่าสุดผู้ติดตามในแฟนเพจเนี่ยถึง เจ็ดหมื่น คนแล้ว

อยากติดตามผลงานต่อไปเข้าไปกดไลค์กันได้ค่ะ
รับรองว่ามีภาพน่ารักให้ชมอีกเพียบนะคะ
น่ารักมากนะคะ จริง